แต่ประเด็นคือมีการเอาสลากเก่าซ้อน

ผู้เสียหายซื้อมาแล้วถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวงวดล่าสุด
แต่คุณผู้ชมดูวันที่ของเลขสลาก

ถูกต้อง เขาถูกเลขท้ายสองตัว รางวัลละสองพัน
จริงเขาต้องได้สองพันนะใบนี้แต่นี่คือไม่ได้สิ
ไม่ได้สิเพราะว่ามันเป็นสามสิบเอ็ดกรกฎา
และแล้วคือเหมือนรู้ตัวอีกทีก็คือโดนหลอกเมื่อสังเกตดูดีๆว่ามันเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดระยองค่ะ
ผู้เสียหายคือนายจักรพันธ์วัย สี่สิบสอง ปีนะคะ
เขาก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังแล้วก็ร้องเรียนผ่านสื่อมวลชน

ใครที่ชอบเสี่ยงดวงนักเสี่ยงดวงนักเลขเด็ดต่าง
เป็นวัดที่แบบไปร่วมงานศพของเพื่อนรุ่นน้อง

ทีนี้เขาก็เลยมีการนำเลขฝาลงแล้วก็เลขทะเบียนรถไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
เป็นเลขหกเจ็ดเลขท้ายสองตัวนะคะสองใบ
ซื้อแล้วเนี่ยปรากฏว่าโอ้โหงวดล่าสุดมันก็ออกเลขท้ายสองตัวหกเจ็ด

เพราะอย่างที่บอกกันไปมันคือสลากเก่านะคะ
เขาบอกว่ารู้สึกช็อกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาก
และท้ายที่สุดเขาบอกว่าโชคดีนะที่เขายังซื้อไอ้หกเจ็ดเนี่ยไว้ช่องทางอื่น
นี่ไงในแอปเป๋าตังค์ซื้ออีกสี่ใบได้อีกประมาณสัก แปดพัน ตรงนี้
มีใบหนึ่งที่ถูกรางวัลอีก สองพัน อะหมื่น

แต่ว่าไอ้ใบสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี่คือสอดไส้มาขายได้ยังไง
นั่นน่ะสิคะกลายเป็นว่ายังโชคดีที่ซื้อไปช่องทางอื่นแล้วก็ได้เงินฟังเพิ่มเติมค่ะ
ไม่โดนหลอกนะอุตส่าห์ได้โชคมาจากเลขฝาโลง
บางคนเลยบอกว่าเหมือนผีให้โชค
แต่มาโดนคนด้วยกันเนี่ยหลอกซะอย่างนั้น